ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มหนุ่มคนนี้ก็ฮอตไม่แพ้คนอื่นนะคะ
อีกหนึ่งนักแสดงในละครเรื่องบุเภสันนิวาสนี่แหละ

หล่อเวอร์อะไรเวอร์หนุ่มหลุยสก๊อตนั่นเอง
นอกจากงานอีเวนต์แน่นเอียดแล้วเนี่ยนะ
โฆษณาของหลุยก็มาเต็มไม่แพ้คนอื่นนะคะคุณ

เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับรถยนต์แบรนด์หรูสัญชาติยุโรป
ว่ากันว่าลุยสเนี่ยนะ
ฟาดค่าตัวไปถึงแปดหลักจริงหรือเปล่า
ที่เราตัดสินใจมาทำงานกัน
แล้วก็ความต้องการของเขาและความตั้งการของผมเนี่ย
มันเหมาะเจาะกันพอดีแล้วก็เข้าใจกัน
ผมก็เลยรู้สึกแบบเออมันลงล็อกฮะ

มันก็ไม่ได้อยากที่จะให้มันอัพมากขึ้นเยอะไปกว่านั้น

เพราะว่าถ้าเราขึ้นรอช่วงนี้เวลาเราไม่

เป็นคนถ่อมตัวอีกแล้ว
น่ารักเหมือนกันเลยพี่โป๊ปหลุยอะไรอย่างนี้